นี้หน่อยนะคะเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเขาแจ้งบอกว่าลูกชายเนี่ยหายออกจากบ้าน
หายไปนานสิบกว่าวันแล้วลูกไปอยู่ที่ไหน
สุดท้ายพอไปเจอจริงค่ะคุณผู้ชมถูกฆ่าฝังดินอยู่ค่ะ
นี่ตอนเจ้าหน้าที่ไปขุดขุด
เจอศพของชายวัย ยี่สิบหก ปี ที่ถูกฆ่าและเอามาฝังดินอยู่ตรงนี้เลย
ศพของนายทิติศักดิ์ทูลฉลองหรือว่าในเท่อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
โดนฝังอยู่ในร่องน้ำในสวนติดกับไร่อ้อยที่อำเภอนางรองของบุรีรัมย์นะคะ
ไปเจอศพเนี่ยเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาแล้วตอนที่ขุดขึ้นมาแล้วเนี่ยดูสภาพศพ
โดนยิงที่หัวสองนัดนะที่หน้าอกด้วยคอก็มีรอยเหมือนเชือกมัด
มือแล้วก็ขาถูกมัดไพร่หลังก็คิดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ แปดถึงสิบ วัน
ใกล้กันเนี่ยไปตรวจสอบดูเจออะไรบ้างมีเชือกไนลอนนะคะทิ้งเอาไว้อยู่
แล้วเจอเหรียญบาทวางเอาไว้สองเหรียญไม่รู้ว่าจะเป็นการสะกดวิญญาณหรืออะไร
อันนี้คือเชือกไนลอนที่เจอเนี่ยนะคะทีเนี้ย พ่อแม่ของผู้ตายเนี่ย
มีการแจ้งว่าในเท่ลูกชายหายไปเมื่อสิบวันที่ผ่านมา
พ่อแม่ก็ไม่คิดหรอกค่ะว่าสุดท้ายพอเจอลูกจะเจออยู่ในสภาพที่ลูกชายกลายเป็นศพนะคะ
จากการสืบสวนของตำรวจเนี่ย เป็นไปด้วยความยากลำบากเหมือนกันคุณผู้ชม
เพราะว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบก็ไม่ได้เจอประเด็นเรื่องของการสังหารโหดอะไรนะคะ
เพราะว่าจริงตัวในเท่เนี่ยนะเป็นแค่ชาวบ้านแบบธรรมดาธรรมดาเลยอะ ครับ
เท่ชอบทำอะไรบ้างเท่ก็ชอบกินเหล้าขาวกับเพื่อน
เท่เขาไม่ได้มีงานทำไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรที่จะไปตั้งประเด็นว่า
เพราะว่าเท่ร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองเยอะหรือเปล่าเลยโดนฆ่าชิงทรัพย์
ไม่ใช่แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าน่าจะคนร้ายเนี่ยนะ
น่าจะก่อเหตุในกระท่อมนี่แหละค่ะที่มีการฆ่าหมา
แล้วก็เอามาชำแหละย่างกินกัน
ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องเอาอุปกรณ์นะมาตรวจจับโลหะ
หาพวกปลอกกระสุนบริเวณรอบกระท่อมใกล้กับจุดที่เกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตร
เพราะว่าอะไรล่ะที่ศพผู้ตายใช่ไหมมีรอยโดนยิงสองนัด
กระท่อมตรงนั้นนะคะที่ค้นหาเนี่ยมันเป็นกระท่อมของพ่อแม่ของในเตอร์
ถามว่าเตอร์คือใครล่ะเตอร์เนี่ยเป็นเพื่อนกับในเท่ผู้ตาย
ทีนี้เขาก็หาหาหาว่าเจอปลอกกระสุนหรือเปล่าปรากฏว่าไม่เจอค่ะ
แล้วตำรวจก็มีการเรียกชาวบ้านมายี่สิบกว่าคนสอบปากคำทีละคนทีละคนทีละคน
เตอร์โดนเรียกไปสอบปากคำด้วยไหมเรียกค่ะ ตำรวจเอาตัวเตอร์มาสอบปากคำอีกรอบนึง อืม
หลังจากที่สอบเตอร์ไปแล้วเนี่ย สอบเตอร์ไปแล้วรอบแรกแล้วรอบสองก็มีการเค้นสอบเตอร์อีกรอบหนึ่งนะคะ อ้าวนางดำ
นางดำแม่ของในเตอร์เนี่ยเล่าบอกว่าครั้งสุดท้ายที่เจอในเท่เนี่ย
จำไม่ได้ว่าวันไหนเหมือนกันแต่วันนั้นในเท่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นะมาหากับมากับหมาตัวหนึ่ง
แล้วมาขอให้นายบุญธรรมสามีของเธอช่วยชำแหละ เพื่อจะทำกับข้าว
แต่สามีบอกว่าไม่เอาไม่กินหมาไม่กินมานานแล้ว ซึ่งในเทพก็เลี้ยวรถกลับไปคุณผู้ชม
ขณะที่นายบุญธรรมอ้างว่าหลังจากที่นายเท่เนี่ยหายไปก็ดูเหมือนจะมีชายแปลกหน้า
ถือถุงกระสอบมาที่กระท่อมแล้วก็มาถามว่านี่ออกออกถนนใหญ่ไปทางไหนเนี่ย
ออกถนนใหญ่ไปทางไหน เออ เนี่ยไงนี่ไงพอไปได้ข้อมูลจากแม่ของนายเตอร์แล้ว
แล้วก็พ่อของนายเตอร์ใช่ไหม ทีนี้คุณผู้ชมเราก็เลยไปหาเบาะแสเพิ่มเติมอีก อ่า
ปรากฏว่าไปได้เบาะแสมาจากเด็กวัยสิบสองปีค่ะ น้องวัยสิบสองปีเขาบอกว่าไงรู้ไหม
เห็นว่าในเท่กับเพื่อนเอาหมามาฆ่ากินที่กระท่อมเนี่ยประจำเลย
แล้วเวลามากินเนี่ยนะก็จะมีการดื่มเหล้าเสียงดัง
วันนั้นเนี่ยยี่สิบสามพฤศจิกาประมาณสักสามทุ่มในเท่เนี่ยมานั่งกินเหล้า
แล้วก็มานั่งเหมือนกับคงมีเนื้อหมาค่ะก็กินแกล้มอยู่ที่กระท่อมนี้แหละ
ไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับนายเตอร์แล้วก็มากับพ่อแม่ของนายเตอร์ด้วย
ทีนี้แหละทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหมาเนี่ย เด็กวัยสิบสองบอกเลยนะ
ผมได้ยินเสียงปืนปั้งปั้งได้ยินสองนัดแบบนี้
แต่ผมไม่เห็นนะว่าเขามีการยิงกันพอตอนเช้าเนี่ยก็เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนมีคนมาเจอศพในเท่เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้เบาะแสจากเด็กวัยสิบสองเนี่ย
เชื่อว่าตำรวจแล้วก็สหวิชาชีพเนี่ยก็จะต้องมีการสอบเพื่อลงรายละเอียดต่อ
เพราะว่าอะไรเพราะสิ่งที่แม่กับพ่อของนายเต้ยพูดเนี่ย
คือเหมือนกับแบบว่าเออจำไม่ได้ว่าวันไหนแล้วก็บอกปัดข้อมูล
คือพูดไม่ตรงกันกับเด็กวัยสิบสองอะค่ะทีนี้เมื่อตอนค่ำเนี่ยนะ
ตำรวจก็มีการขอหมายค้นไปค้นบ้านของนายเตอร์
มีพ่อแม่ของเตอร์เป็นคนพาตำรวจไปค้น
ถามว่าเจออะไรบ้างเจอโทรศัพท์เจอเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุค่ะ
แล้วอยู่ในสภาพที่เตอร์เอาเสื้อผ้ามาเผาอยู่ข้างบ้าน
นี่ตอนไปตรวจสอบดูมันก็แปลกแล้วแหละถูกไหมคุณผู้ชม
ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด
จะเอาเสื้อมาเผาเหมือนกับเป็นการทำลายหลักฐานทำไม
ทีนี้ตำรวจก็เค้นสอบเตอร์ค่ะสุดท้ายเตอร์รับสารภาพ
เพราะว่าในเท่น่ะชอบปากเสียแล้วก็จะกวนอะ

มีเวลาตั้งวงกินเหล้ากันเต้ก็จะเท่ก็จะกวน
ทีนี้รายละเอียดต่างของคดีเนี่ย

เพราะว่าวันนี้ตำรวจจะมีการแถลงความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ก็ต้องดูเนอะเพราะว่าเห็นพ่อแม่บอกไม่รู้เรื่องใช่ไหมตอนแรก
ไปบอกเห็นมีคนมาถือถุงกระสอบอะไรมาด้วยใดที่บอก
กลายเป็น นี่ไงรวมแก๊งกินด้วยกัน
เพราะฉะนั้นเตอร์ยอมรับแล้วแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องเค้นสอบพ่อแม่เตอร์ต่อด้วยนะคะ ฮะ ครับ นะคะ